คราวนี้มีความทันสมัยให้คุณผู้ชมดูนะครับ
เพราะว่าเด็กเขาเริ่มถูกปูพื้นฐาน
ในการเป็นสังคมไร้เงินสดแล้ว
เราตามไปสำรวจตรวจสอบตามโรงเรียนต่างปรากฏว่า
มีการปรับตัวในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์

นอกจากการเช็คชื่อมาสายขาดเรียน
ด้วยระบบไฮเทคดิจิทัลแล้ว
เด็กยังสามารถที่จะใช้บัตร
ในการที่จะไปสแกนซื้ออาหารกลางวันกันได้

ไปดูพื้นฐานของสังคมไร้เงินสด
ที่โรงเรียนกันบ้างติดตามได้จากผู้สื่อข่าวฮะ

ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาเป็นต้นไป

ชำระค่าอาหารและสินค้าในร้านสวัสดิการโรงเรียน
หลังโรงเรียนอสัมชัญศึกษานำระบบนี้

เพื่อลดขั้นตอนการใช้จ่ายแบบเดิม
อย่างการเข้าคิวต่อแถวเพื่อเติมเงินลงบัตร
วิธีการนี้ป้องกันเงินสูญหาย

ตอบโจทย์สังคมไร้เงินสดในโรงเรียนอย่างเต็มรูปแบบ
ก็จะทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น
ในการใช้บัตรในการเติมเงิน

มันก็จะทำให้สะดวกสบายจากเดิมขึ้น
จากเดิมที่เราต้องใช้ ในการแลกชิปก่อนซื้ออาหาร
แต่ทุกวันนี้เราก็มีบัตรทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาเข้าแถวแรกชิด
แต่ว่าสามารถใช้ซื้ออาหารได้เลยค่ะ
ก็จะทำให้เราประหยัดมากขึ้นค่ะ
แล้วก็รู้ว่าอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เราใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการทำให้เราได้เตรียมตัวก่อน
ที่จะก้าวไปสู่ในการใช้ชีวิตประจำวันจริงในสังคม
ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการใช้บัตรแทนเงินสด
มีประโยชน์มากกว่าการใช้เงินสดจริง
ทำให้เราได้ใช้บัตรโดยที่แบบว่าไม่ต้องกลัวเงินหาย
ไม่ต้องพกบัตรเยอะแยะมากมายแค่เพียงบัตรเดียวก็ใช้จ่ายได้
สำหรับวิธีการใช้นั้นไม่ยาก
เพียงเติมเงินลงในบัตรณจุดบริการเติมเงิน
โดยสามารถเติมได้ตั้งแต่ ยี่สิบ บาทไปจนถึง ห้าร้อย บาท
จากนั้นก็นำบัตรไปสแกนตรงเครื่องชำระเงินหน้าร้านค้า
โดยทันทีที่มีการชำระเงินผ่านบัตร เครื่องจะแสดงข้อมูลยอดเงินคงเหลือทุกครั้ง
เพื่อให้เด็กได้บันทึกข้อมูลการเงินของตัวเอง
บัตรใบนี้นอกจากจะใช้ชำระสินค้าและอาหารในโรงเรียนแล้ว
ยังสามารถใช้ในการสแกนเพื่อยืนยันตัวตนการเข้าออกโรงเรียน
โดยทันทีที่นักเรียนทำการสแกนบัตรนี้ลงไป
เช่นเดียวกับโรงเรียนอสัมชันที่เป็นโรงเรียนชายล้วน
เพิ่มความสะดวกอุ่นใจ และสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายของบุตรหลานได้

อีกทั้งยังสามารถใช้บัตรใบเดียวกันนี้
ใช้บริการยืมคืนหนังสือในห้องสมุดได้ด้วย
อนาคตเนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้ามีโปรโมชั่นมีโปรแกรมต่างๆนานานะครับ
เอาบัตรนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้
ต้องสร้างให้เด็ก รู้จักคุณค่า และความสำคัญ ของบัตรอันนี้
คือในการปรับตัวของเด็กเนี่ยนะครับคิดว่าง่ายนะฮะ
เพราะว่าเขาจะคุ้นเคยกับบัตรเหล่านี้นะครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเขารู้จักใช้ นะประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ
การรู้จัก นำบัตรนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์
ต้องบอกได้ว่าพร้อมในระดับหนึ่งดีกว่าครับ
เพราะว่าบัตรนี้ก็คือใช้แค่ในโรงเรียน
แล้วก็ก็ใช้จ่ายก็คืออยู่ในโรงเรียนซึ่งมีตีกรอบให้ไว้นิดนึง
ว่าใช้ได้มากน้อยขนาดไหนถูกไหม

ก็คือที่ที่ให้ใช้เงินก็จะมีมากขึ้นถูกไหม
ที่เหลือก็จะเป็นการเรียนรู้การบริหารเงินของส่วนตัว
ก็คาดว่าได้ถือว่าปูพื้นฐานมาระดับหนึ่ง

ทั้งสองโรงเรียนระบุว่าระบบดังกล่าวช่วยลดขั้นตอน
และลดการใช้กระดาษแบบเดิม
โดยโรงเรียนอสัมชัญชายล้วนตั้งเป้าว่า

จะพัฒนาความสามารถของบัตรใบนี้

สแกนเพื่อระบุตัวตนนักเรียนได้
รวมถึงการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก

หรือการซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าด้วย

ตอบสนองนโยบายของรัฐบาล